วันนี้จะพาไปทำความรู้จักขนมโบราณทางภาคใต้ที่หาทานได้ยากอีกหนึ่งอย่างค่ะ คนเคยเห็นขนมม้าไหมครับวัตถุดิบหลักจะเป็นมะพร้าวอ่อนครับมันเหมือนการผสมผสานระหว่างขนมบ้าบิ่นแล้วก็ไทยากิของญี่ปุ่นจะหวานน้อย
กว่าบ้าบิ่นและที่สำคัญต้องย่างด้วยเตาถ่านเท่านั้นครับ แล้วราคาแค่แผ่นละ สิบ บาท เนื้อสัมผัสข้างนอกจะกรอบข้างในจะนุ่มหอมมะพร้าวครับเป็นขนมบ้านๆที่คนเมืองต้องไม่เคยทานแน่ๆ ขนาดมาหาที่ต่างจังหวัดนี้ยังแทบหาไม่เจอเลยครับด้วยความ
ที่มันย่างกับเตาถ่านทำให้มันมีความหอมที่พิเศษมากๆ มาลองกันนะครับ
ชวนไปกินขนมอะไรนะ อะก็กินดิ อะก็กินดิ ขนมม้า กินขนมม้า แล้ว จะพาไปกินขนมม้า เออก็ไปกินขนมม้า ขนมม้า คือ ขนม เขาชื่อขนมม้า ขนมม้า ขนมอะไรอะ อะก็กิน ดิ ก็ ไป ขนมอะไรล่ะคะ โอ้โหโอเครู้แล้ว อ๋อขนม ม้าโอเคเข้าใจแล้ว โอ้รู้แล้วน้องใบตองคุณขยี้จังเลย ก็เอาจริงๆนะมันแปลกตรงที่ว่ามันคล้ายๆกับที่เขาบอกเหมือนบ้าบิ่นผสมกับขนมญี่ปุ่น

พอชิมเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่ามันก็อร่อยดีนะ
คือมันอาจจะแปลกแต่รสชาติมันอร่อยแล้วมันเป็นขนมโบราณของทางภาคใต้เขาด้วย
ขายอยู่ที่ตลาดสะพานโค้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
ขนมนี้อย่างที่บอกแหละว่าเขาจะใช้แป้งที่คล้ายกับบ้าบิน
ก็คือมีการใช้แป้งผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน
แล้วก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดตักใส่แม่พิมพ์ที่เป็นรูป
ม้า แล้วก็เอาไปย่างบนเตาถ่านให้มันมีแบบความร้อนแล้วมีกลิ่นหอม

เนื้อสัมผัสของขนมชนิดนี้ก็คือด้านนอกจะกรอบและนุ่มใน

กรอบนอกนุ่มในรสชาติหวานนุ่มละมุนหอมกลิ่นมะพร้าว
คิดถึงเหมือนคิดถึงบ้าบินแบบด้านนอกกรอบแล้วข้างในเหนียวนุ่ม

คือมันน่ากินจริงแล้วเราก็ไม่ค่อยเคยเห็นด้วยนะคะ
คือปัจจุบันขนมนี้หาทานได้ค่อนข้างยาก
แต่ถ้าเกิดใครอยากกินขนมมา
ก็ไปกันได้ตลาดสะพานโค้งจังหวัดสุราธานี
ทางร้านเขาขายแผ่นละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ที่สุราชเหรอ ใช่คุณไปสุราชกลับมาคุณไม่คิดจะไปลองเหรอ

เห็นคุณไปกินอะไรอร่อยเยอะนี่ ถ้าจะให้
เล่าว่ากินอะไรบ้างคงยาวแต่ว่าคุณพลาดขนมม้าไปแล้ว อย่าเล่าเลย ภาพมันบอก เอาล่ะ เดี๋ยวมีโอกาสลงไปอีกเดี๋ยวจะไปกิน